ลักษณะเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีเอกลักษณ์พิเศษที่ได้จากกรรมวิธีการผลิตด้วยการเผาอุณหภูมิสูง ทำให้มีความสวยงามโดดเด่น
นับตั้งแต่เรื่องสีของเครื่องปั้นดินเผาที่มีทั้งสีดำสีน้ำตาลแดง
เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีสีเข้มมีความมันวาวเนื้อผิวเรียบ
และมีคุณลักษณะเฉพาะคือเมื่อนำเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนมาเคาะ
จะมีเสียงดังกังวาน
นอกจากนี้เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนยังมีคุณสมบัติที่ทำให้ผู้คนนิยม
เพราะมีความคงทนต่อการนำมาใช้งานในชีวิตประจำวัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน